อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่

แต่ว่าฝ่ายชายไปพบรักกับผู้หญิงใหม่

แล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านเกิด
แต่ว่าฝ่ายหญิงยังคงทำงานต่อที่เกาหลีใต้

ถูกลวงไปฆาตกรรมจนเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์นี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้าน
สะครกหมู่ที่สามตำบลหนองบัวสะอาด
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้ตาย
แล้วก็เป็นบ้านของนายสำริท

เป็นพ่อของนางสาวชุติมาหรือว่าคุณเปิ้ล

ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับนายชัยวัด
มูลเทพซึ่งเป็นชาวอำเภอแก้ง

ลูกสาวลูกเขยก็พากันไปทำงานที่เกาหลีใต้
ต่อมาครับสามีคือนายชัยวัดเนี่ย

แล้วก็เดินทางกลับมากับภรรยาใหม่

ลูกของเขากับสามีก็อย่าล้างกัน

ลูกสาวยังคงทำงานต่อที่เกาหลีใต้นะครับ

ลูกสาวต้องทนทำงานในโรงงานหล่อเฟืองเกียร์รถยนต์ตลอดเวลาสิบปี
และก็เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม

ลูกสาวต้องนั่งรถบัสของบริษัท

ต่อมาหนุ่มเกาหลีใต้คนนี้ออกอุบายล่อลวง
พร้อมนำศพไปทิ้งห่างจากโรงงาน

ว่าเขาเนี่ยได้สังหารนางสาวชุติมา เจ้าของบริษัท
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่ม
ใต้คนนี้แล้วก็ไปชี้จุดเกิดเหตุ ตอนนี้ศพของนางสาวชุติมาถูกเก็บเอาไว้ที่โรงพยาบาลที่เกาหลีใต้
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต้องเสียเงินการเก็บศพรายวัน
ครอบครัวเองก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายแล้วก็เอาศพกลับมา
นายสำริทเล่าต่อว่าที่ผ่านมาลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
ส่งเงินมาให้ดาวน์รถไถบ้างซื้อรถกระบะบ้างไว้ทำมาหากิน
แต่ละเดือนก็ส่งมาให้พ่อแม่เดือนละประมาณสามหมื่นบาท

หลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตที่เหลืออยู่
เพราะว่าทุกคนในครอบครัวเหมือนไม่มีอะไรแล้ว

เสาหลักของครอบครัวด้วยอันนี้สำคัญ นะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางสาวบุษดีสันติพิทักษ์นะครับ
ธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
ศพของนางสาวชุติมาตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลยองยาง

ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีก่อน ทางนี้สถานทูตไทยได้ติดต่อครอบครัวของนางสาวชุติมาไปรับทราบแล้ว และอยู่ในขั้นตอน
ของการประสานให้ทั้งพ่อแม่เนี่ยเดินทางไปรับศพของลูกสาว เพื่อกลับมาที่เมืองไทยที่เกาหลีใต้ ขณะเดียวกันสถานทูตเองก็จะมีการเชิญตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้
มาพบเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ